คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่กลางคืนจะยาว
กลางวันจะสั้นเขาเรียกว่าวันเหมายัน
เดี๋ยวต้องให้คุณคุปตนันมาเล่าให้ฟังว่าคืออะไรนะคะ คุณคุปตนันคะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

วันเหมายันหลายคนอาจจะฟังดูเอ๊ะวัน มันเป็นยังไง สิ้นสุดของโลกหรือเปล่า
มีการแชร์กันก่อนหน้านี้โอ้โหเยอะแยะ
เหมายันเนี่ยเกี่ยวกับหิมะไหมคะฤดูหนาว
เกือบถูกครับเหมายันมาจากคำสองคำมารวมกันก็คือ
เหมาหรือว่าเหมันก็คือฤดูหนาว
รวมกับคำว่าอายันก็คือฤดูหนาวมาถึงแล้ว
ดังนั้นวันนี้ก็เลยเป็นวันที่ฤดูหนาวบริเวณทางขั้วโลกเหนือซีกโลกเหนือ
ก็คือเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
เป็นวันที่โลกของเราจะหันเอาซีกโลกเหนือออกห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุด
จึงทำให้วันนี้เนี่ยนะครับบริเวณซีกโลกเหนือนะครับจะเป็นวันที่มีกลางคืนยาวที่สุดในรอบปีนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนอย่างเช่นขั้วโลกเหนือ
จุดดังกล่าวเนี่ยเขาก็จะเป็นกลางคืนตลอด

ก็คือวันที่มีกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี

แน่นอนสิ่งที่ตรงกันข้ามกันก็คือ
บริเวณซีกโลกใต้เขาก็จะเห็นดวงอาทิตย์
ขึ้นบนท้องฟ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน

เป็นคลิปที่ไปถ่ายจากคั่วโลกใต้
ไปดูดวงอาทิตย์ที่ขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นยังไงนี่นี่ครับ กำลังจะตกแล้วนะครับ

เป็นอย่างนี้เนาะไม่ตก
ถูกต้อง งั้นคุณก็ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกลับบ้านไปนอนพัก
ลองดูนาฬิกาก่อนลองดูนาฬิกา ก็จะเป็นแบบ
เมืองไทยของเราก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน
วันนี้เมืองไทยของเราก็จะมีช่วงกลางวันเนี่ย

จะตากพงตากผ้าก็รีบๆตากตั้งแต่หัววันแล้วกันนะครับ

อย่างที่บอกไปก็คือวันเหมายัน

หลังจากนี้ลมหนาวที่จะมาเยือนเมืองไทย

ไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่จะมาไปนะครับ

กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

จนถึงตอนกลางนั้นอุณหภูมิครับ
จะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

ที่กำลังจะมาถึงนี้ได้หนาวเย็นสมใจจริงนะครับ

มวลอากาศเย็นเขากำลังค่อยแผลลงมาปกคลุม
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแน่นอนครับ
จุดแรกที่จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็น
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ

แล้วก็ภาคตะวันออกตามลำดับนะครับ
นี่คือภาพรวมอุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้

อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต

ส่วนบริเวณทางตอนกลางครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

อากาศค่อนข้างอุ่นความชื้นค่อนข้างเยอะ
พรุ่งนี้ครับคำนวณต่อไปหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้

แต่ว่าพื้นที่สีเหลืองค่อยหายไปนะครับ

น้ำเงินดีพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะครับ
เป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า
องศาเซลเซียตก็คืออากาศหนาวนั่นเอง

ในช่วงวันเสาร์นี้อุณหภูมิอาจจะดิ่งไปแตะ
อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต

ไปสัมผัสลมหนาวไปสัมผัส

จะหนาวสุดจะอยู่ช่วงกลาง

ก็ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่าช่วงแรกของการแผลลงมาของมวลอากาศเย็น
ก็จะทำให้บางพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคอีสาน
อาจจะมีฝนตกได้บ้างและแน่นอนนะครับเมื่อใดก็ตาม
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็น
บริเวณทางตอนล่างสิ่งที่ต้องตามมาก็คือเรื่องของฝนที่จะรุนแรงขึ้นนะครับ
เพราะว่ามรสุมฤดูหนาวนั้นหอบเอากลุ่มฝนจากบริเวณอ่าวไทยพัดเข้ามา
กลุ่มในพื้นที่ภาคใต้เน้นฝั่งอันดามันมากยิ่งขึ้นนะครับ
มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูจากกราฟิกต่อไปนะครับ
เป็นกราฟิกคำนวณปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์ว่าจะเทลงมาสะสมหลังจากนี้ สอง วันนะครับ

ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง
ต่อเนื่องไปจนถึงบริเวณทางตอนล่างเน้น

ต้องติดตามสภาพอากาศรวมไปถึงติดตามประกาศเตือนภัย
จากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
ใครที่จะออกเดินเรือนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวบริเวณ
ก็ระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้

มาดูในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้ภาคเหนือ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็น
สิ่งหนึ่งที่ยังมีอยู่ก็คือเรื่องของหมอกนะครับ

การขับขี่สัญจรยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังใครไปยอดดอยนะครับเช้าวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสอง
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับอากาศเย็นกับมีหมอกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อุณหภูมินั้นสูงขึ้นจากเมื่อวานนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนตามยอดภูนั้นอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าเช่นเดียวกันนะครับ
อุณหภูมินั้นสูงจากวันสองวันที่ผ่านมาประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ในวันนี้ครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองครับ
เฉลี่ยแล้วร้อยละหกสิบของพื้นที่ต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางจุดอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
จังหวัดที่ต้องระวังก็คือตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราชธานี
นครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา
ส่วนทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณทางตอนกลางนะครับจังหวัดระนองพังงาแล้วก็กระบี่
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครครับจากการตรวจสอบในวันนี้
ความชื้นยังคงเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ
จึงทำให้อากาศในช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำ
ยังคงร้อนอบอ้าวนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ช่วงบ่ายนั้นแดดอาจจะแรงครับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็หลบแดดหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้
นอกจากนี้ครับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
มีบางพื้นที่บางประเทศนะครับที่ตอนนี้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องเจอพายุครับ
ตอนนี้มีพายุ สอง ลูกด้วยกัน พายุลูกแรกนะครับก่อตัวในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒ
กลายเป็นไต้ฝุ่นก่อนที่จะเคลื่อนที่ถล่มบริเวณทางตอนบนของฟิลิปปินส์ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวต้องตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้ด้วยนะครับ

นอกจากนี้ยังมีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับก่อตัวบริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
นอกชายฝั่งของออสเตรเลีย พายุลูกนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าพายุลูกนี้อาจจะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศในบริเวณดังกล่าวได้
ยังไงช่วงนี้สภาพอากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
หลังจากนี้ก็จะน้อยลงอาจจะมีฝนตกได้บ้างในบางพื้นที่ในบริเวณทางตอนบน
ยังไงท่องเที่ยวสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ